ที่คว้าปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ

จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบตามเกณฑ์ปีครึ่ง
แต่เห็นแววว่าจะต่อปริญญาเอกด้วยจริงหรือเปล่า
ไปฟังกันเลยค่ะ ด็อกเตอร์ไหมคะ จะเป็นด็อกเตอร์เลยไหมคะ ผมคิดไว้ไกลๆมากๆเลยครับน่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้ครับทั้งเรียนทั้งงานขนาด
จะทำให้เราแบบเออเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะทำงานแล้วเราแบบ

ถ้ามันถึงจุดที่แบบโอเคเราพอมีเวลาหรือว่าเราอยากเรียนจริงๆค่อยกลับมาเรียน ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ
ตกลงแล้วจะต่อเอกได้เลยหรือเปล่า
เพราะว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะจ